ลูกสาวจะกลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้าน ครับ
เข้ามาในบ้านปุ๊บพังงะเลย นี่บ้านหรือกองขยะ ทำไมอะ เฮ้ยขนาด
ทิชชู่ที่ใช้แล้วแล้วแอร์ก็ถูกถอดไป

ทุกคนคือคณิงแทบช็อกดูบ้านพ่อของคณิง
คือคณิงไม่ได้ขึ้นบ้านหลังนี้มาแบบเกือบสองปีแล้ว
มาหาพ่อทุกครั้งก็คือนอนรีสอร์ทตลอดเลย
ไม่เคยได้ขึ้นบ้านหลังนี้เพราะว่าไม่ถูกกับแม่เลี้ยง
เราไม่คิดว่าเขาจะทำบ้านพังเลอะขนาดนี้
ทั้งของพังของเสียหาย คือเหลือไว้แต่ขยะกับของพัง
แล้วก็ได้ขโมยแอร์ของคณิ้งไปด้วยนะทุกคน
นี่คือหลังบ้านนะทุกคนคือมันเลอะขยะเยอะมาก
คือเผาหลายวันมากไม่หมดสักทีเคยเห็นในข่าว

ได้คำตอบหรือยังว่าใครทำในคลิป อะ แม่เลี้ยง อืม ดูบ้านพ่อของคันนี้
เลี้ยงนั่นเอง เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณคณิ้งนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
เธอมีปัญหากับแม่เลี้ยงคือบ้านหลังนี้พ่อแท้ของเธอ
อยู่กับแม่เลี้ยงแม่ใหม่ของเธอนะคะ
แต่เธอกับ แม่เลี้ยงมีปัญหา กันไม่ค่อย ถูกกันไม่ คิดว่าเขาจะทำ บ้าน
เลยตัดสินใจไม่ค่อยกลับบ้านหรือถ้าเกิดว่าจะกลับมาบ้านเนี่ย
ก็เลือกที่จะนอนรีสอร์ทไม่นอนในบ้าน

กระทั่งคุณพ่อแท้ของเธอป่วยเข้าโรงพยาบาล

แล้วทราบจากคุณปู่ว่าแม่เลี้ยงขนข้าวขนของจากบ้านไป

พอเปิดเข้าไปในประตูบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหนี่บ้านหรือบ่อขยะเนี่ย
สภาพอย่างที่เห็นเลยเละเทะไปหมดเลยนะคะ
เหมือนใครเอากองขยะมาไว้ในบ้านจานชามกินแล้วไม่ล้างกล่องข้าว

เด็ก ที่ใช้แล้ว เกลื่อน พื้นเลย นะคะ 他不戴眼镜 不像 戴眼
เบื้องต้นเนี่ยเธอบอกว่าทนไม่ไหว

เพื่อให้ดำเนินคดีกับแม่เลี้ยงในข้อหารักทรัพย์นะครับ
เพราะว่าแม่เลี้ยงถอดแอร์
ถอดแอร์เครื่องปรับอากาศเอาไปด้วยนะคะ
ส่วนกองขยะในบ้านเนี่ยเธอจ้างลูกพี่ลูกน้องกัน

แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าหลังจากนี้ค่อยปรับปรุงบ้านนี้ใหม่นะคะ
ครับ โอ้ หาทำเนอะ เกือบสองปีแล้ว มาหาพ่อทุกครั้งก็คือนอนรีสอร์ท อืม